สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ยังคงต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ถึงแม้ว่าตอนนี้ปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเป็นวงกว้างอย่างพายุฮาโตะจะสลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้แหละครับพายุฮาโตะก่อนหน้านี้ดูดฝนออกไปจากเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ว่าการสลายตัวในครั้งนี้ก็จะทำให้ฝนนั้นกลับมาตกในเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝนหลักนั้นก็จะเป็นฝนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับกับแนวกลุ่มฝนที่ถูกเหนี่ยวนำมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ
แนวร่องฝนก่อนหน้านี้ที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับจะค่อยเขยิบลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกกลุ่มเมืองไทยของเราด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนได้ในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนืออาจจะตกหนักเป็นพิเศษ
อกจากนี้เองครับนอกจากเรื่องของฝนแล้วเรื่องของคลื่นก็ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะครับ
ใครที่จะเดินเรือในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง
แล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ยังไงใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องตรวจสอบสถานการณ์คลื่นอย่างสม่ำเสมอด้วย
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สถานการณ์ฝนเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
เหนือฝนตกแบบนี้ตลอดช่วง
ช่วงสัปดาห์หน้าก็จะตกเหมือนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยเฉพาะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ครับฝนอาจจะตกหนักเป็นพิเศษ
อีสานครับฝนตกอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงนะครับ
แล้วก็ตกหนักบางแห่งตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ภาคกลางครับช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ฝนนั้นอยู่เพียงแค่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ครับ
แต่ว่าช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ฝนนั้นเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

ภาคตะวันออกครับฝนยังทรงนะครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับร้อยละหกสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
แต่ว่าสัปดาห์หน้านี้นะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
พื้นที่ภาคใต้ครับฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ
และในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันเช่นเดียวกันครับ
ละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ

ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของกรุงเทพ
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเย็นก็ระวังหน่อยนะครับ

ติดตามพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ